แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองวันนี้เราไม่รู้กันเลย
ฝีดาดลิงมันเงียบไปสักพักหนึ่งถูกต้องไหมน้อง
จริงมันเกิดขึ้นมาเนี่ยรายแรกในประเทศไทยจะช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคม

หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักประมาณยี่สิบรายแล้วทุกอย่างมันก็เริ่มเงียบกันไป
ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะโรคฝีดาดวานอนเป็นโรคติดต่ออุบัติใหม่ของประเทศไทย

คือปัจจุบันนี้ค่ะมันกลายเป็นว่ามีผู้ป่วยรวมสี่สิบสามรายด้วยกัน
โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

พบผู้ป่วยไปถึงยี่สิบเอ็ดคน
คือเหมือนเราเงียบกันไปลืมกันไป
เดือนที่แล้ว ยี่สิบเอ็ด คนซึ่งถือว่าเออเยอะมากค่อนข้างอันตราย
แล้วเขาก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้น
ในกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย
ซึ่งก็จัดขึ้นตลอดเดือนมิถุนายนนี้ทั่วประเทศ
อันนี้คือทางนายแพทย์ทะเรศอธิบดีกรมควบคุมโรค

ทีนี้นะคะพอมีในเพจของกรมควบคุมโรคเอง
เขามีการลง เรียกว่าเป็นภาพอะ
แล้วก็เป็นลักษณะของฝีดาดวานอน
เพาะกลุ่มคนเหล่านี้แหละว่า
โอกาสที่จะเกิดโรคฝีดาดวานอนมี

บอกว่าให้กรมควบคุมโรคออกมาชี้แจงเรื่องนี้หน่อย
จดหมายออกมาบอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง

ทีนี้มันก็ต้องไปดูคืออย่างโรคนี้
ต้องบอกว่าเรื่องของการป้องกันมันสามารถป้องกันได้

โดยใช้การปฏิบัติตัวที่แบบถูกต้อง
ประชาชนสามารถตรวจสอบอาการเบื้องต้น

คือถ้าสมมุติเราเป็นคนที่มีแบบ
ไปมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่กับคนอื่น
คุณก็อาจจะต้องคิดที่แบบไม่ใช่คู่เรา

ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีประวัติที่ใกล้ชิดหรือ
มีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่สงสัย

คือตอนนี้เขาบอกส่วนใหญ่เลย

เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้ที่มีผู้หญิงก็เป็น

เป็นส่วนเขาบอกว่าส่วนเฝ้าระวัง

เดือนนี้เดือน ที่แล้วพฤษภาน่ะอืม

พี่มดบาง คน บางคนขึ้นแถวแถวอวัยวะเพศแขน แขน เป็นรอย

ก็จุดที่จะสัมผัสหรือว่าติดเชื้อใช่ บางคนเป็นที่ปากก็มี

หรือว่าใช้ห้องน้ำร่วมกันกับคนที่ป่วยสงสัยไหม

ทำความสะอาดห้องน้ำแต่อย่าไปคิดเยอะ

ใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะต้องสงสัยหรือเปล่า

เคยดูแลผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยฝีบัตรวานอน

ให้รีบเข้ารับการตรวจที่สถานบริการสุขภาพ

เขาให้แบบว่ากักตัวอยู่ยี่สิบเอ็ดวัน

ดังนั้นตอนนี้วิธีการป้องกันคือ
เลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่แบบแปลกหน้า

เขาบอกว่ามาจากแอปพลิเคชันหาคู่

นถูกต้องไหมแนบ ชิดกันมีตุ่มมีอะไร

ใช่แหละเพราะว่ามันระบาดมาจากเมืองนอก

อืม every month นะคะ
ดังนั้นก็อาจจะต้องดูแลตัวเองหน่อย

มันต้องแบบหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดเลยไง

เอยอะไรแผลอะไรอย่างเงี้ยเองอะเนาะค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
นั่นแหละ